ส่วนที่จังหวัดนครนายกกลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมา
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะขับรถพุ่งเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง

และหลังจากนั้นก็ออกมาตะโกนโหกเวกบอกว่านี่บ้านของผม
ออกมาเดี๋ยวนี้นะคนที่อยู่ในบ้านอะ
แล้วข้างบ้านเขาก็เลยโทรแจ้งตำรวจเพราะเขาบอกไม่คุ้นหน้า

ไม่ใช่พอตำรวจมาถึงเขาก็บอก
ผมเนี่ยรู้จักกับคนใหญ่คนโต
แล้วผมเคยมีหน้าที่ปราบปรามยาเสพติด
คือข้อมูลทั้งหมดมันงงไปหมดเลย

เอาไปดูช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ

เอาปะล่ะ ลิ้นเปรี้ยเลยนะ
อันนี้แหละเป็นผู้ชายคนนี้ที่เล่าก็บอกเนี่ยนะคะ
เขาบอกกับเจ้าหน้าที่สิ่งที่เขาพูดคุยเนี่ย

ชนบุรีที่ฉะเชิงเซาเขาทำมาหมดแล้ว

ตำรวจภูทรบ้านนานครนายกพร้อมกู้ภัย

เข้าไปเจรจากับผู้ชายคนนี้

แต่ประเมินอายุน่าจะ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ที่จะต้องเข้าไปพูดคุยกับเขา

พุ่งเข้าไปในพื้นที่บ้านของประชาชน

และรถเนี่ยมันพุ่งลงข้างทางแบบนี้ค่ะ

เหตุการณ์ที่สืบเนื่องมาจากช่วงกลางดึก
ผู้ชายคนนี้นี่แหละค่ะเข้ามาในบ้าน
หลังเกิดเหตุแล้วก็คว่างก้อนหิน
ยุ้งข้าวของเจ้าของบ้าน

เป็นบ้านของตัวเขาเองคือช่วงที่เกิดเหตุการณ์เนี่ย
เสียงมันก็ดังคนที่อยู่ในบ้าน
ก็ไม่กล้าออกมาแต่คนที่กล้าออกมาคือเพื่อนบ้าน

สรุปแล้วเพื่อนบ้านเป็นคนโทรแจ้งตำรวจเอง

บอกว่าชื่อนัทพงศ์อินเดียนามสกุลอินเดียนะ

สีน้ำเงินพุ่งตกลงไปข้างทาง
ช่วยทั้งคนช่วยทั้งรถเนี่ยนะรถก็ต้องลากขึ้นมา
จากนั้นตำรวจพยายามตรวจสอบนะคะ
สรุปสุดท้ายไม่ค่อยได้กลิ่นสุรานะ
แต่ว่าก็ต้องนำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สพบ้านนา
กระทั่งผู้ชายคนนี้คุยไปคุยมา
รับสารภาพว่าดื่มน้ำใบกระท่อม
สรุปแล้วเมาสี่คูณร้อย

กินเหล้าเลย อะดมเนี่ยพี่ดมเนี่ย ดมเนี่ยพี่ดมเนี่ย มีบ้างมีกินเหล้าป่ะ เออไม่มีเหล้าเลยเมาเลยวะเนี่ย กินน้ำอะไรมาพี่เรากินน้ำอะไรมานะเมื่อกี้ กินน้ำอะไรมา ต้มต้มมาเลยนะ น้ำส้มน้ำส้ม น้องกระท่อม
สรุปแล้วนะคะเขาเมาน้ำใบกระท่อมนะคะ
ส่วนเจ้าของบ้านชื่อว่านายสุวินพิกุณฑองเล่าว่า
หลังจากผู้ชายคนนี้ขับรถพุ่งลงข้างทาง แอบมองมาจากในบ้าน
เห็นเขาเดินเข้ามาในบ้านด้วยนะแล้วบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นของเขา
นายสุวินถามว่าเป็นใครมาจากไหนจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็คว่างก้อนหินไม่ตอบนะ
แต่คว่างก้อนหินก้อนใหญ่หลายก้อนเมื่อเจ้าของบ้านตัวจริงไล่ให้ออกไป
ผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าเข้าบ้านผิดขอโทษครับ
แล้วก็ปลาหินที่ถือมาใส่บ้านอีกหนึ่งครั้ง
สรุปแล้วเหตุการณ์มันค่อนข้างวดวงวกวนเนี่ยนะคะ
ฟังเสียงเจ้าของบ้านเขาเล่าหน่อยค่ะ
มันอยู่นี่ก็ถามว่ามันมาจากไหนมายังไงมันบอกว่าบ้านมันอยู่นี่ มายังไงมันก็
ว่าไงครับ เออมันก็บอกว่าบ้านมันอยู่นี่ แล้วก้อนหินนี่เต็มมือเลยนะก้อนหินก้อนใหญ่ๆแล้ว แล้วก็บอกให้มันไป มันบอกว่าเข้า อืม ก้อนใหญ่ๆเลย
แต่ปลาก้อนหิน เข้าไปในบ้านเขาเนี่ยปลาก้อนหินตั้มตั้มเข้าไปนะ
ถามเพื่อนบ้านอีกหนึ่งคนนะคะชื่อว่านางสวรัฐอายุห้าสิบเจ็ดปี
อยู่บ้านหลังถัดไปของนายสุวินนี่แหละ
บอกว่าขณะเกิดเหตุนอนอยู่ในบ้าน
จากนั้นเพื่อนบ้านโทรศัพท์มาหาบอกว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาในบ้าน
แถวแถวบ้านเราเนี่ย ตอนนี้ยืนอยู่หน้ายุ้งข้าว
แล้วก็เอาก้อนหินคว่างใส่ยุ้งข้าวด้วย
จากนั้นเธอก็เลยเปิดไฟที่โรงรถ
ซึ่งรู้สึกกลัวและกังวลมากนะคะ
เบื้องต้นตำรวจสพบ้านนาควบคุมตัว
ชายที่คลุ้มคลั่งไปยังสพบ้านนาเพื่อให้มีสติ
แล้วก็ทำการสอบสวนติดต่อญาติให้มารับตัวต่อไปค่ะ